ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อกันฝนเดินเข้าไปแอบไปส่องผู้หญิง
ผู้หญิงเขาเป็นแคชเชียร์ของผับแถวปฐุมเลิกงานอาบน้ำ
ตีสี่ตีห้าก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วภาพที่เห็นคือผู้ชายคนนี้เดินขึ้นไปอันนี้เป็นวงจรปิดในหอพัก
แล้วก็ไปอยู่หน้าห้องผู้หญิงเอามือถือส่องเข้าไปในบานเกร็ด
ผู้หญิงเขารู้ตัวได้ยินเสียงหันไปเห็นผู้ชายคนนี้กำลังเอามือถือส่องพอดี
เนี่ยเดินดุ่มเข้าไปเนี่ยนะผู้เสียหายบอกว่านี่มันคือนุ่มโรคจิต
นะผมเกลียนหน่อยเดินบันไดขึ้นไปที่ห้องแล้วก็แอบส่องผ่านหน้าต่างเขาเนี่ย
นะที่บานเกร็ดเนี่ยพอผู้หญิงรู้ตัวก็รีบวิ่งไปนะก็พากันไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้หญิงที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์เนี่ยเป็นแคชเชียร์ของผับนะฮะอายุยี่สิบสองนะฮะ
เขาก็อยู่ที่ถนนเรียบครองรังสิตประยูนศักดิ์ซอยรังสิตนครนายกสามสิบสี่
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีก็บอกว่าเลิกงานมาตีห้าแล้ว
นะกลับมาที่ห้องก็อาบน้ำทำนั่นทำนี่ทำภารกิจส่วนตัวอะนอนเล่นโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่ง
นะคือหัวเขาเนี่ยเขาหันออกมาทางหน้าห้องก็คือตรงบานเกร็ดพอดีได้ยินเสียงตรงหัวนอน
เปิดผ้าม่านดูเอาเห็นผู้ชายคนนี้กำลังแอบดูพอดีครับ นะฮะแล้วพอผู้ชายเขาเห็นว่าผู้หญิงรู้ตัวก็วิ่งหนีไป
นะพอไปขอดูกล้องวงจรปิดก็เห็นผู้ชายคนนี้ตามพฤติกรรมที่เราเห็นเลยครับก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ให้ผู้หญิงในหอพักเนี่ยต้องระวังตัวแล้วก็เตือนภัยกันด้วยครับ
ก็คือหนูนอนอยู่นอนอยู่ตรงนี้แล้วแบบว่ามันก็ดันมุ้งลวดอย่างนี้หนูก็เลยได้ยินเสียง
หนูก็เลยเปิดเปิดผ้าม่านออกมาดูก็เจอเจอหน้ามันนะคะแล้วก็ รีบเปิดประตูวิ่งออกมาดูมันมันก็วิ่งลงบันไดไปแล้ว ครับ
แล้วพอมามองกล้องวงจรปิดมันก็ถอดปลั๊กวงกล้องวงจรปิดออก แล้วพอไปขอไปขอเจ้าของตึกดูกล้องก็เลยรู้ก็เลยแชร์ ลงก็เลยแบบว่าลงเฟซอะค่ะ ครับ
แล้วเขาก็แชร์ไปเรื่อยๆก็เลยตามตัวมันได้ ค่ะ ครับ ตามตัวได้นี้ตามเจอที่ไหนครับ อ๋ออยู่ อ๋อ อาอยู่เอื้ออาทรค่ะ ซอยที่สี่
อยู่เอื้ออาทรเราเคยเห็นหน้าไหมครับ ไม่เคยเห็นค่ะ อ่าจุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านเอื้ออาทร
ย่านสะพานแดงนะฮะที่ปฐุมนะครับหลังจากเกิดเรื่องก็ได้ขอย้ายห้องมา
เธอไปเช่าห้องเขาอยู่นะฮะเพราะว่าหวั่นจะเกิดอันตรายเนื่องจากว่าอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะครับนะฮะแต่ว่าตำรวจเองก็แนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะฮะ
เพื่อที่จะติดตามตัวผู้ชายคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป